จากหนุ่มฮอตมาต่อกันที่สาวฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับแพทย์นับประพาที่เพิ่งจะมีคลิปเช้า
ตบกันสนั่นเมืองไปหมาดนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เข็ดนะเรื่องความรักเนี่ย
ใช่แล้วเพราะว่าล่าสุดค่ะปรากฏภาพของสาวแพทย์เนี่ย
ซ้อนมอเตอร์ไซค์หนุ่มนักบิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียกได้ว่าฮือฮามากจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ทำเอาหลายคนอึ้งทึ่งช็อกไปตามๆกันเลยละค่ะเมื่อล่า
สุดปรากฏภาพนักแสดงสาวลูกกตัญญูแพทณปภาซ้อนมอเตอร์ไซค์เด็กหนุ่มหน้ามนคนใหม่รวมถึงข้อความสนทนาใน เฟซบุ๊ก ที่ชวนให้สงสัยถึงความสัมพันธ์พร้อมกับตั้งคำถามว่านางเอกสาวไม่เข็ดรักกับหนุ่มนักบิดต่างวัยหรืออย่างไรงานนี้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์จึงได้ต่อสายตรงไปสอบถามนักแสดงสาวแพทณปภา
ซึ่งก็ได้ความว่าเธอยังยืนยันสถานะโสด
แต่ยอมรับว่าช่วงนี้เนื้อหอมจริง
มีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบเยอะ

ที่ถือว่าตรงสเปคเธออย่างจัง

คนที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ล่าสุดนี้ด้วย
ส่วนสาเหตุที่ยังไม่ตกลงปลงใจคบกับใคร

และไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่อย่างใดค่ะ